วันมหาสงกรานต์ตรงกับวันที่สิบสามเมษายนชาวบ้านจะหุงหาอาหารไปตักบาตรที่วัด
การตักบาทนั้นจะตักข้าวลงในบาทพระพุทธ คือบาทแรกอยู่ต้นแถวมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษก่อน แล้วจึงตักบาทอื่นๆที่อยู่ถัดมา
จากนั้นก็จะมีเลี้ยงพระฉันเช้าหากใครมีปี่พาทย์ก็จะไปเอาบุญบรรเลงเพื่อให้สนุกครึกครื้น
บางแห่งจะปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อเพิ่มบุญกุศลและพากันไปขนทรายตามหาดทรายในแม่น้ำมาก่อพระเจดีย์ทรายในวัดกัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน